คุณผู้ชมฮะเรื่องของนี่การกระทำความผิด
เกี่ยวกับสารบริการธุรกิจสีเทาสถานบันเทิงคอร์เซนเตอร์
แล้วบอกว่ามีกลุ่มนายทุนจีนเนี่ย
แล้วมีคนไทยเป็นนอมินีหนุนหลังอยู่แบบนี้
เมื่อวานคุณชูวิทย์ก็แฉออกมาหมดเลยนะ

กลุ่มทุนจีนสีเทาก่อเหตุมากมายต่างนานา
หนุนหลังอยู่แล้วประเทศไทยจะแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไร
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยขีดหนาเลยนะครับอาจารย์สวัสดีฮะ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เรื่องที่พูดกันเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวจีน
ซึ่งตอนนี้เข้ามาในรูปแบบต่างมาก
แล้วพอมีข่าวคราวในแง่ไม่ค่อยดีขึ้นมา
เราต้องแยกแยะให้ออกครับ
ถ้ามองแบบปนปนรวมกันหมด

นักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาบ้านเรา
หนึ่ง ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวแท้
เขามีคุณูปการณ์กับบ้านเรามาก
เราต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวจีน

นักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวบ้านเรา สิบกว่าล้านคน
แล้วเป็นนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อ
เข้ามาก็จับจ่ายใช้สอยไปตามห้างใหญ่
ซื้อสินค้าซื้อแบรนด์เนมกินอาหาร
ไปภูเก็ตไปที่ไหนก็เช่าเรือลงเรือท่องเที่ยวมีเงินว่าอย่างนั้นเถอะ
เราได้เงินจากนักท่องเที่ยวจีนเยอะ เป็นอันดับหนึ่ง
ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ช่วงที่มันเป็นข่าวเอาตอนนี้
เราก็หวังว่าเปิดประเทศเมื่อไหร่คนจีนกลับมา
เราก็ได้อานิสงส์นั้นอีกทีหนึ่ง
ทีนี้ที่มาเป็นข่าวเอาตอนนี้ คือคนที่มาจากเมืองจีน
มาในรูปแบบของนายทุนสีเทานักธุรกิจสีเทา
มาทำมาหากินในสิ่งที่เรียกว่าสีเทาและผิดกฎหมาย
อันนี้แหละ ที่เราต้องแยกให้ออกว่าคนเหล่านี้ มันเป็นคนส่วนน้อย
ไม่ใช่นักท่องเที่ยวจีนทั่วไป

เราก็จะเห็นว่า เป้าหมายหลัก ของนักธุรกิจจีน
ที่เป็นนักธุรกิจสีเทาเนี่ย ที่ซึมเข้ามาในคราบนักท่องเที่ยวเนี่ย
มันเป็นข่าวอยู่ทุกเมื่อทั่ววัน
แล้วตำรวจก็เอาจริงเอาจังมากขึ้น
วันนี้จะเห็นหัวข่าวสองหัวใหญ่
บิ๊กโจ๊กค้นแหลกสี่ สิบสองจุด
ทลายเครือข่ายทุนจีนสีเทา
อีกข่าวหนึ่งบอกว่าพื้นที่เป้าหมายสี่สิบสองจุด
ในเจ็ดจังหวัด เชื่อมโยงผับเถื่อนค้ายา
มีคนไทยเป็นนอมินี
หรืออีกหัวข่าวหนึ่ง
ที่จะเห็นว่าตำรวจเอาจริงกับเรื่องพวกนี้มาก
รองต่อศักดิ์กับรองโจ๊กลุยค้นสามสิบห้าจุด
รวบสามนายทุนผับจีน
ปูพรมล้างแก๊งมังกร
อันนี้ เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
น่ากลัวจน กลายเป็นเรื่องว่า
เราต้องใช้รองผบตรสองคนนะ

ระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปคนเดียวนี่ก็ใหญ่แล้ว
นี่สองคนประกบกันไป
คนประกบกันไปทั้งรองต่อศักดิ์และรองโจ๊ก
อันนี้ถือว่า สำนักงานตำรวจ ให้ความสำคัญมาก ตรงนี้เป็นเหรียญอีกด้านหนึ่งจริงๆ
เราไม่ต้องการแต่เขาอยากเข้ามา
ทำธุรกิจในบ้านเราเป็นธุรกิจสีเทา ถามว่าทำไมเขาอยากมา
เพราะเขารู้จุดอ่อน ของคนที่บังคับใช้กฎหมายในบ้านเรา
เขารู้ว่ามีตำรวจข้าราชการที่เขาจ่ายเงินแล้วพร้อมจะรับสินบน
รับสวย เพื่อทำผิดให้เป็นถูก
เพื่อทำไม่รู้ไม่ชี้ เพื่อทำเป็นว่าไม่เกี่ยวข้อง
ล่าสุดที่โดนจับได้เนี่ยบางรายก็ออกบัตร ประชาชนปลอมให้โดยซ้ำไป
มันทำกันได้ยังไง แล้วก็จดทะเบียนเอาชื่อตัวเองเป็นเจ้าของเอง
เพราะถือว่าเป็นคนไทย ไม่ต้องมีนอมินี
กว่าจะรู้ว่ามีการสวมบัตรประชาชนก็ต่อเมื่อมีคดีขึ้นมา
แล้วที่ไม่มีคดีอีกเท่าไหร่ครับ
แล้วไหนจะใช้อุดช่องว่างช่องโหว่ปิดหูปิดตาเจ้าหน้าที่ตำรวจ ด้วยเงินหนักๆ
เพื่อให้ทำธุรกิจสีดำสีเทากันได้ โดยตำรวจไม่รู้
หรือรู้แต่ไม่เห็นรู้แต่ไม่ได้ยิน
นักธุรกิจมาเฟียจีนเขาจึงสนใจที่จะมากอบโกยเงินในเมืองไทยกันมาก
อย่างที่ว่าเพราะเขารู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเรามีจุดอ่อนตรงนี้
เอาเงินแลกกับการใช้กฎหมาย มันง่ายมาก
ประเทศอื่นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ใครไปรับสวยรับสินบน
แล้วไปรู้เห็นเป็นใจกับนักธุรกิจสีดำสีเทาพวกนี้
ผู้บังคับบัญชารู้เข้านี่โทษหนักนะไล่ออกติดคุก
แต่บ้านเราเนี่ยมันน่าเสี่ยง เพราะว่าพอจับได้
เราก็จะได้ยินข่าวบ่อยว่าเด้งห้าเสือสามเสือห้าเสือ
เด้งไปไว้ไหนครับไปไว้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียกว่าเด้งเข้ากรุ
ไปอยู่กันตรงนั้น แล้วคนก็สงสัยว่าโอ้โหเด้งตั้งไม่รู้กี่โรงพัก
แล้วจะมีที่นั่งมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งเหรอตั้งเยอะแยะไปหมด ไม่มีหรอกครับ
ย้ายไปเนี่ยไม่มีโต๊ะไม่มีเก้าอี้ให้นั่ง คนที่มีวินัยหน่อยก็เป็นเซ็นชื่อไว้เฉยๆแล้วกลับไปไหนก็ได้
ถ้าจะกินกาแฟก็หากินเอง ไม่มีคนชงให้ กินเงินเดือนเต็ม
แต่ว่าขาดรายได้ที่เป็นรายได้เสริม โน่นนี่นั่นจากโรงพักนั้นไม่ได้ช่วงที่ ย้ายไปอยู่ประจำ
แต่ก็ไม่นานหรอกครับ คนในวงการเขาก็รู้กันอยู่ว่า พอมีเรื่องก็ย้ายออกไปก่อน
อยู่ไม่นาน ก็กลับไปนั่งตำแหน่งหลักเหมือนเดิม พอข่าวเงียบๆก็กลับไปนั่งตำแหน่งหลักเหมือนเดิม
และตำแหน่งหลักที่ไปนั่งบางทีก็เป็นตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม เป็นตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม
มีคนเยอะถามว่าทำไมเราไม่ลงโทษให้มันเด็ดขาด ไล่ออก หรือถ้าผิดมากๆติดคุก แต่เขาก็บอกว่า เขาไม่ฆ่ากันถึงขนาดนั้น
และถ้าไปทำขนาดนั้นดีไม่ดีเนี่ย ตำรวจที่ถูกลงโทษเนี่ย เขาอดกลั้นไม่ไหวเกิดโวยวายขึ้นมาว่า สวยหรือเงินที่เขาได้รับเนี่ย เขาไม่ได้รับแค่ มาแบ่งปันกันในโรงพักนะ
เขาส่งขึ้นไปข้างบนด้วยส่งไปกองบังคับการด้วยส่งไปถึงกองบัญชาการด้วย อ่าแล้วจะทำยังไง
ฉะนั้นเราก็รูปหน้าปาจมูกกันอย่างนี้ครับ พอรูปหน้าปาจมูกกันอย่างนี้ มันถึงแก้ไขอะไรไม่ได้
แก้ได้เป็นพักๆช่วงนี้ผมคิดว่าเอาจริงเอาจังอย่างนี้คงจะหายไปสักพักหนึ่ง
เพราะว่า รองผบตรทั้งคู่ ท่านเอาจริงเอาจัง
ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมันจะเน่ากันไปหมด
ที่รองผบตรเอาจริงเอาจังเนี่ย เพราะว่ารองผบตรสองคนนี้ ท่านมีเดิมพันครับ
รองต่อศักดิ์มีเดิมพันเป็นแคนดิเดตที่จะเป็นผู้บัญชาการตำรวจ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ เป็นแคนดิเดต อีกสิบเอ็ดเดือนนี่แหละ
บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นไม่ต้องพูดถึง
มีเวลาอยู่ในตำแหน่ง เป็นรองผบตรอยู่เนี่ยตอนนี้
มีเวลาอยู่ตั้งเก้าปี ฉะนั้นทั้งคู่ เดิมพันสูง
จะต้องทำผลงานให้คนเห็นว่า เอาจริงเอาจังยังไง
กับกลุ่มทุนจีน ที่กำลังเข้ามามีปัญหาอยู่ในตอนนี้

มันยังจะเข้ามาอีกครับ ยังมีคิวที่จะเข้ามาอีก
มีการติดต่อมีการประสานงานกันแล้วรอจังหวะเวลาเมื่อไหร่เข้ามา
แล้วบ้านเราก็กลายเป็นแหล่ง ก็กลายเป็นแหล่งที่มีทั้งผับ
มีทั้งบ่อน มีทั้งยา แล้วก็เอาเงินโกยกลับไปประเทศจีน
ทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะบอกว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ต้องเอาจริง ต้องเข้ม เพราะคนพวกนี้ เขาสู้ทุกรูปแบบเพื่อที่จะให้ได้เงินมา
คุณชูวิทย์เนี่ยโวยมาไม่รู้กี่ครั้งกี่รอบแล้ว
แต่ก็ยังไม่วาย ยังเกิดโผล่ขึ้นมาที่นั่นที่นี่
ฉะนั้นวันนี้ก็ฝากผบตรว่าเรื่องนี้ลานหย่อนไม่ได้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะขีดเส้นใต้เมืองไทยขีดหนาๆเรื่องนี้นะครับ